มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะอ่านไปแล้วก็รู้สึกหดหูใจนะคะ
ผู้ชายสูงวัยสองคนค่ะไปข่มขืนน้องอายุเจ็ดแปดขวบเอง
น้องผู้หญิงสองคน อีกคนเนี่ยจับได้แล้วนะคะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งส่วนอีกคนล่าสุดอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
คุณผู้ชมจับกุมได้แล้วนะคะระหว่างหลบหนีในพื้นที่จังหวัดแม่
ห้องศรเบื้องต้นเนี่ยแหมก็ยังปากแข็งนะ
ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ
ผู้ชายอายุเจ็ดสิบเก้าปีพื้นเพเดิมเนี่ย
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัด
พระนครศรีอยุธยา ข้อหาคือกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจกองปราบสามารถตามจับกลุ่มได้
ที่ริมถนนในหมู่บ้านตำบลเวียงใต้อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
หลังจากที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบราม
ได้ประสานจากมูลได้รับการประสานจากมูลนิธิ
ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่ามีผู้เสียหาย
ซึ่งเขาเนี่ยมีลูกสาวสองคนถูกญาติคนแรก
ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาของผู้เสียหายอันนี้คนที่หนึ่งนะ
ล่วงละเมิดทางเพศ อันนี้คนที่หนึ่ง
แล้วคนที่สองผู้ต้องหาอีกคนคือเป็นตาทวดของผู้เสียหาย
ล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนกระทำชำราวหลานสาวคนพี่วัยแปดขวบ
อกจากนี้ผู้ต้องหาวัยเจ็ดสิบเก้าปียังได้อนาจารย์หลานสาวคนเล็ก
ภายในห้องนอนที่บ้านพักของญาติในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อประมาณมิถุนายนหกหนึ่งก็คือปีที่แล้ว ต่อมาเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องเนี่ยได้ไปร้องร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน
สพเมืองกาญจนบุรีก็คือไปแจ้งความนั่นแหละ
กระทั่งศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติศาลออกหมายจับ อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน
เพื่อให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ชายที่มีศักดิ์เป็นตาค่ะ
ถูกตำรวจกองปราบจับกุมได้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกหนึ่ง
หลังหนีมากบดานในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นตาทวดอันนี้อีกคนนึงแล้วนะ
ของผู้เสียหายตำรวจกองปราบติดตามจับกลุ่มตัวได้
ที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
หลังหลบหนีคดีไปอยู่กับลูกสาว
เจ้าหน้าที่บอกว่าจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ต้องส่งตัวพนักงานสอบสวน

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหารายนี้คุณดูสิ